จับขาเก้าอี้ ผู้ประกาศ ข่าวกันให้ดีๆค่ะ เพราะว่ามีแก๊งนักข่าวอยู่แก๊งหนึ่ง ที่แว่วมาว่าเขาเก่งฉกาจมากแล้ว เขากำลังจะมาแย่ง ยังไงอะเกิด อะไรขึ้น หรอ เออทำไมยัง ไงอะ เออค่ะ

ถูกต้องค่ะฉากแรกคือชินชินวุฒิ
คนที่ซ้อนท้ายก็คือน้องใหม่อย่าง

มีการปลอมตรงปลอมตัวกันสักนิดนึง
โอ้โหน้องนนท์เนี่ยต้องเล่นซีนแบบเหยียบอุจี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องต่อสู้กับวิกผมหนวดปลอม
เพราะต้องปลอมตัวไปสืบข่าวยังไงล่ะคะ
ต่างกับคนนี้ค่ะดาวพิมพ์ทองนี่
แบบใส่ซอฟต์สวยสะพรึงมาถึงซีนแรกก็สวยไปเลย
เดี๋ยวเราลองไปฟังความรู้สึกหลังจากที่เสร็จสิ้นซีนแรกกันสักนิดนึงค่ะ
คุณดาวคุณดาวพิมพ์ทองมาสวยเลยมาเสร็จนั่งลมโกรก

ซีนสอง เท้าเหยียบขี้ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะซีรีส์เรื่องนี้เราก็เล่นเป็นนักข่าวกันนะคะ

ก็อยากให้คนติดตามว่าเรื่องเรื่องราวจะเป็นยังไง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงที่เอามาทำเป็นซีรีส์

แล้วก็ฝากเพื่อนรักของอีฉันด้วยนะคะ

เปลี่ยนทุกไตรมาส นี่แค่ให้สัมภาษณ์ก็ฮาแล้วนะ ติดตามความสนุกของแก๊งป่วนสืบข่าวได้ตอนแรกวันเสาร์นี้ค่ะ เวลาหกโมงเย็น ไทยรัฐทีวี
แล้วคอข่าวไทยรัฐไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นความลงตัวของคนข่าวจริง ๆนนท์อินทน จริง

ข่าวสายอาชญากรรม ส่วนดาวพิมพ์ทองเนี่ยรับรับบทเป็นนักข่าวสายบันเทิงแบบ
เราพี่แจ๊คเธอเตรียมเลยเธอ
ตกงานได้เลยดูยายดาวพิมพ์ทองก็สวยสะพรึงขนาดนั้น เป็นอะไร ลองลอง ให้เผื่อ ตกงาน เหรอ ลอง ลองให้เผื่อ ตกงานเขา ไม่สวยขนาด อะ เพื่อนแรงอะไม่ แล้วแกจะแรง เพื่อนี่ กลับมา เคาะกระดิ่งให้ตัวเองด้วยนะ ไม่ อยู่ตรงนี้ดี
แล้วเพราะว่าสวยสมมงอยู่มา สี่สิบ กว่าปีวงการ ไม่ถึงไม่ถึง สี่สิบ ปีนะเป็นคุณยายวรนาถ